พ่อค้าขายไส้กรอกอีสานชาวกัมพูชา
ถูกรุมฟันจนเจ็บสาหัส

เขาบอกว่าขายของทับที่กันนะ
เป็นพ่อค้าขายไส้เกาะอีสานด้วยกันนี่แหละ

นี่เป็นช่วงเกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสี่ทุ่มครึ่งฮะ
ก็เข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บนะครับเขาเป็นชาวกัมพูชานะฮะ
ชื่อในชิมอายุสี่สิบเก้าปีเป็นพ่อค้าขายไส้กรอกอีสานนะครับ
ถูกฟันเนี่ยคือโอ้โหท่านผู้ชมฮะแขนนี่เกือบขาดค่ะ
แขนข้างขวานี่เกือบขาดแขนซ้ายนี่ฉีกขาด
มีกลางหลังอีกถูกฟันเข้าไปดั้งจมูกอีกเลือดเต็มตัว
อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนะครับปากซอยเทศบาลบางเสาทงฝ๓
ที่ตะบนบางเสาทง นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แม่ค้าขายผลไม้ตรงจุดเกิดเหตุบอกว่าในชิมคนเจ็บเนี่ย
เขาเป็นพ่อค้าขี่รถพ่วงขายไส้กรอกอีสาน
ปกติจอดขายหน้าโลตัสปากซอยฝเก้า
แล้วก็จะขี่รถมาหาเมียกับลูกที่ขายของตรงนี้
ตรงจุดเกิดเหตุก็คือปากซอยฝสาม
ทีนี้ เขาเล่าให้คนขายผลไม้แถวนี้ฟังว่าเขาเพิ่งไปทะเลาะกับพ่อค้า
ขายไส้กรอกอีสานที่ปากซอยฝเก้ามา
จังหวะนั้นมีคนขี่จักรยานยนต์มาจอดแล้วใช้มีดฟันในชิมเลยนะฮะ
แล้วก็หลบหนีไปส่วนเมียกับลูกคนเจ็บอยู่ในอาการตกใจนะฮะ
บอกแค่ว่าในชิมเนี่ยถูกหาเรื่องก่อน

ไปจอดใกล้กันทะเลาะกันเห็นแกเล่าให้ฟังนะแต่ว่าแกก็ไม่กลัวอะไรอย่างนี้แหละพอสักพักหนึ่งโอ้ยมาฟันแกตุ้ม
แล้วมันก็ขี่รถไป นี่เห็นไหมฮะ โอ้โหนี่คุณป้าเล่าให้ฟังเห็นไหม
คือคนเจ็บเนี่ยปกติขายอยู่นู่นปากซอยฝ๓
แต่ต้องขี่รถเนี่ยมาหาลูกกับเมียที่ปากซอยฝเก้า
เหมือนกับมาเจอพ่อค้าขายไส้กรอกอีสานเหมือนกันที่ปากซอยฝเก้า

วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยคราบเลือดยังมีอยู่เลยนะฮะ
หน้าร้านสะดวกซื้อตรงนี้นะครับ
พ่อค้าขายผลไม้ตรงนี้นะที่คุณป้าเขาเล่าบอกว่า
คนเจ็บเขาเคยเล่าให้ฟังว่ามีปัญหากับพ่อค้าขายไส้กรอกอีสานด้วยกันเลยเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมาจากซอยฝเก้า

มีคนขี่จักรยานยนต์มากันสามคน
หมวกกันน็อกนี่สวมแบบเต็มใบเลยนะ ค่ะ
เขาบอกว่าคนซ้อนเนี่ยคือในรีนะ
พ่อค้าขายไส้กรอกอีสานที่มีเรื่องกับในชิม
มาถึงเนี่ยกระโดดลงจากรถ
ถือมีดสปาต้ามาด้วยนะ
ฟันใส่ในชิมไปสองครั้ง
ครั้งแรกเข้าหลังพอในชิมหันหน้ามาฟันเข้าหน้าอีก

มีดก็เลยโดนแขนขวาอีก
เขาบอกเขาเห็นกับตาแขนขวาในชิมเนี่ยห้อยจนหวิดขาด
แล้วกลุ่มคนที่ทำร้ายก็พากันหลบหนีไป
พ่อค้าขายผลไม้บอกว่าตกใจมากนะฮะ

แล้วในรีเนี่ยมีมีดมาด้วย

ตอนนั้นก็เลยไปช่วยเอาผ้าเช็ดหน้าไปพันประคองแขนให้ในชิม
เดินพาประคองไปนั่งโอดโอยรอเจ้าหน้าที่อยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ

เข้าบ้านแล้วมันมาชนเพื่อนมาเลย

มันก็ลงมาปุ๊บชนข้างล่างก็ซ่อนท้ายอะ
นั่งอยู่ข้างรถสองคนแล้วก็คนข้างหลังกระโดดลงมาก็ฟันเลยอะ

ไอ้ครั้งที่สองนี่คือว่าโดนแคนมันก็กระโดดลงมาก็วิ่งหนีไปนั่งนั่น
จุดเกิดเหตุก็เป็นหน้าร้านสะดวกซื้อซอยฝเก้านะครับทุกผู้ชมครับ

เขาบอกคู่นี้เขาก็เป็นลักษณะไม้เบื่อไม้เมากันนะ
เพราะว่าในชิมเนี่ยเขาขายไส้กรอกอีสานแบบเสียบไม้
ไม้ละสิบบาทนะคุณรัชพร แต่ว่าในรีคนก่อเหตุที่ไปฟันเขาเนี่ยเขาจะขายแบบลูก
ลูกละหนึ่งบาทนี่ฮะ

มันก็เนี่ยมันก็เหมือนกับแม่นอกจากเรื่องของละคงราคากันแล้วเนี่ย
ไม่รู้เขาเสียบไม้เขามีไม้ละกี่ลูกก็ไม่รู้แต่เขาขายไม้ละสิบบาท
อีกคนนึงเขาขายลูกละบาทหนึ่งบาทอ่านี่นะฮะ
แล้วชอบขี่จักรยานยนต์ไปจอดขายคู่กันจนมีปากเสียงกันเป็นประจำ
คือในลีเองก็จะบอกว่าในในชิมเนี่ยชาวกัมพูชาเนี่ย
คือเขาขายตรงไหนทำไมต้องตามมาขายตรงนั้น
มันก็มาตัดราคากันอะไรอย่างเงี้ยในชิมก็บอกว่าเอ้า
ก็คนขายของจะขายตรงไหนก็ขายได้ไม่ใช่เหรอ
อืมมันจะไปตัดราคาตรงไหนค่ะ
ฮะสุดท้ายเมื่อคืนนี้ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นจนได้ครับ
ประมาณว่าเออมันมาตัดทางทำมาหากินกันแล้วเป็นแบบนี้บ่อยมาก
ได้แยกย้ายกันเพราะว่าคนขับคนที่ขายไส้กรอกไม้สิบบาทเนี่ย
เขาก็ขับรถออกไปแต่เขาทิ้งท้ายด้วยคำว่ามึงกล้าตามมามึงก็ประมาณว่าท้าทายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไป ไปประมาณแบบว่าพูดท้าทายแต่ว่าคำพูดนั้นไม่สามารถที่จะเรียบเรียงได้ว่าคืออะไรคือพูดแบบมึงตามกูอะ
มึงให้ตามกูมาถ้ามึงแน่ ตอนนี้ในชิมอาการยังเจ็บหนักนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่โรงพยาบาลบางบ่อนะฮะต้องผ่าตัดนะครับ แต่ก็พอจะให้การอะไรได้บ้างนะ
ก็มีลูกมีเมียเนี่ยไปเฝ้าอาการอยู่นะครับ คือทางฝั่งของ ครอบครัวของนายชิมยืนยันว่าถูกหาเรื่องก่อนนะฮะ
ไม่ได้ไปหาเรื่องส่วนทางคดีสพบางสาวทงบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดเกิดเหตุหน้าร้านสะดวกซื้อ นะ
เพื่อจะนำไปประกอบสำนวนคดีแต่ตอนนี้รู้ตัวอยู่แล้วว่าคนก่อเหตุคือใคร
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะตามตัวยาก โอ้ยแต่ฟันกันขนาดนี้เลยเหรอ นั่นน่ะสิคะ